คลิปนี้กลายเป็นเหตุว่าคนขับรถเมย์ตีกันเองซะแล้วนะฮะ
คันหนึ่งเป็นเมขอสมกคันหนึ่งเป็นเมรถร่วมเนี่ยนะครับ
หน้าผู้โดยสารแล้วก็กลางถนนเลยให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
แล้วจะเห็นว่าคนขับรถร่วมมีอาวุธมีดเหน็บไว้ที่ข้างหลังด้วยนะ
ตรงเอวเนี่ยนะฮะไปดูเหตุการณ์กันนะครับ

ส่วนคนขับรถเมย์ขอสมกกับกระเป๋ารถเมย์ซึ่งเป็นผู้หญิงยังอยู่บนรถเมย์เลย
แล้วก็เกิดเป็นการถกการเถียงกันแบบนี้นะครับ

ทีนี้เรื่องนี้มันเป็นมาอย่างไรต้องฟังสองฝ่ายนะ
แต่ทีนี้ถ้าฟังสองฝ่ายมันฟังจากไหนฟังจากที่เขาเอามาโพสต์นะฮะ
โดยคนที่เป็นเจ้าของคลิปก็น่าจะเป็นคนขับรถเมย์ขอสมกเอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วก็บอกว่าขับรถทุกวันนี้ระวังรถรอบข้างยังไม่พอต้องมาระวังคนแบบนี้อีก
ไอ้คนนี้เขาหมายถึงว่าคนขับรถร่วมคันสีชมพูนะมีปัญหามาหลายรอบแล้ว
ขับรถคล่อมเลนบ้างเบรกให้ชนท้ายบ้างขับรถหักให้ชนกระจกมองข้างบ้าง
หลายรอบแล้วไอ้คนนี้แล้วรอบนี้ก็ลงมาหาเรื่องอีก
แฮชแท็กนักเลงลาดพร้าวแฮชแท็กหนึ่งสองสองขีดห้าก็คือ รถร่วมสายหนึ่งสองสองขีดห้าเนี่ยฮะเบอร์ห้าเนี่ยนะครับ
แล้วดูสิเขาถ่ายด้านหลังของคนขับรถร่วมบอกว่าโอ้โหน่าจะมีอาวุธมีดด้วยนะครับ
ทีนี้ฮะเรื่องนี้มันถูกแชร์ในโลกออนไลน์เพราะเจ้าของคลิป
ซึ่งเป็นคนขับรถเมย์ขอสมกรน่าจะเอามาลงไว้
และเขียนข้อความว่าคนนี้เจอบ่อยหลายรอบแล้วกับสายห้าหนึ่งสี่ก็เหมือนกัน
แต่ก่อนไอ้นี่ขับสาย หนึ่งสองสองขีดหนึ่งเก้า ผมเอากับมันแล้วมันไม่กล้ากับผม
ลาดพร้าวซอยเจ็ดสิบเอ็ดก็เหมือนว่ามีคนมาให้เบาะแส เออว่าคนนี้เขาแบบหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมอืมอืม
ลองมองตัวเองบ้างไหมว่าขับดีขนาดไหนขอสมกน่าจะเป็นทำนองนี้นะคุณนะ
ชอบสร้างภาพรู้อยู่แก่ใจแล้วที่มาต่อว่าสายของเขาหนึ่งสองสองเนี่ย
ลองมาเป็นคนขับรถเมย์บ้างสิแล้วไปเจอกับสายเก้าสิบหกที่มีเรื่อง
ว่ามันขับกวนตึ๊ดมากแค่ไหนบางทีผู้ชายขับกวนตึ๊ดมาก
พอมีเรื่องแม่ก็อัดคลิปก็สร้างภาพใส่ร้ายพวกเขานะฮะถ่ายคลิปพวกเขาไว้แบบนี้
แล้วไม่ต้องให้ผู้หญิงมาคอยออกตัวให้หรอกเขาก็คงว่าถึงหมายถึงพนักงานเก็บสตางค์ที่ตะโกนด่าเนี่ย
เป็นผู้หญิงคนขับไม่ออกมาเองให้ผู้หญิงออกหน้ารับแทนนะครับ
ผมอยากเจอนะ พี่ขอสมกรมาตัวต่อตัวไหม
ปรากฏว่าเจ้าของคลิปซึ่งคาดว่าเป็นคนขับรถขอสมกที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์
เขาก็คงอ่านคอมเมนต์นี้แล้วเขาก็มาตอบใต้คอมเมนต์ว่า
ผมไม่ตอบโต้ครับไปเจอกันที่สอนอแล้วกัน
กลายเป็นประเด็นที่ตอบโต้กันอยู่ในโลกโซเชียลนะ
ว่าคนขับขอสมกเอาคลิปมาโพสต์เอาเรื่องมาโพสต์

คือตำรวจยืนอยู่ใช่ไหมหลายคนบอกว่า
อ้าวก็นี่พกอาวุธขนาดนี้แล้วตำรวจยืนอยู่ด้วย
เอานี่มันจ่าเฉยของแท้แล้วนี่ทำไมไม่ทำอะไรล่ะ

เพื่อนร่วมอาชีพแม้ว่าคันหนึ่งจะขอสมกร

แต่ก็เป็นรถเมย์เหมือนกันให้บริการประชาชน
อีกอย่างนะผู้โดยสารเขาก็ตกใจเลย